มาต่อกันที่เรื่องของการเปลี่ยนผ่านจากทีวีอนาล็อกไปสู่ทีวีดิจิทัลนะครับ
อำเภอกเกาะสมุยของสุรธานีเป็นพื้นที่แรกครับ
ที่มีการยุติการออกอากาศระบบอันนาล็อกนะครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนมาออกอากาศเป็นระบบทีวีดิจิทัลแล้วนะครับ

แต่ว่าประชาชนก็มีความสนใจถึงแม้ว่ายังไม่เข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ก็ตามนะครับ
ติดตามได้จากบรรยายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ประชาชนบนเกาะสมุยสุราธานีให้ความสนใจในการรับชมทีวีดิจิตอล
ที่เริ่มออกอากาศผ่านระบบดิจิตอลเป็นพื้นที่แรก

ก็ดูจากข่าวก่อนที่เขาว่าจะมีทีวีดิจิตอล
แล้วก็ผมก็ใช้บริการมาตั้งแต่

กล่องดาวเทียมที่บ้านผมมีสามจุด
แล้วก็แบบอาณาล็อกรุ่นเก่าที่เป็นเสากลางป่ามีหนึ่งจุด
ก็ดูภาพมันได้คมชัดกว่า
แล้วก็ฝนตกฟ้าร้องดูได้
ไม่ต้องกลัวเรื่องฟ้าผ่า
ป้าก็ไม่ได้ใช้ดิจิตอลนะ
ตอนนี้ป้ายังใช้จานเหลืองอยู่
ยังไม่ได้แต่มีคูปองแล้ว
แต่ป้าไม่ได้ไปแลกไม่รู้หมดเวลาหรือยัง
ดิจิตอลสัญญาคมชัดแจ๋วครับ
และเวลาฝนตกฟ้าร้องก็ดูได้ค่ะ ชัด
เกาะสมุยเป็นพื้นที่แรกที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
และเข้าสู่ทีวีดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ

แปด
เกาะสมุยมีกว่า สองร้อยห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่ มีประชากรอาศัยอยู่กว่า ห้าหมื่นสี่พัน คน ส่วนใหญ่รับชมผ่านระบบเคเบิลและดาวเทียมมากถึงร้อยละเก้าสิบ ส่วนที่เหลืออีกเพียงร้อยละ

เสากลางป่าค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่ที่ยุติการออกอากาศผ่านระบบอนาล็อกแล้ว
ก็คืออำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนหน้านี้ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งสองพื้นที่
รับชมผ่านทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวี
กรรมการกศชยอมรับว่า
ประชาชนไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องการใช้งาน
การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิตอล
แต่ก็มีข้อดีหลายเรื่อง

มันทำให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยฟรีมันเป็นฟรีทีวี

แล้วก็มันคมชัดแล้วก็ดูได้ทุกที่ทุกเวลา
อย่างวันนี้เราก็เห็นว่าถ้ามีอุปกรณ์ในเรือก็ดูได้นะคะ
ถ้าเป็นกิจการดาวเทียมหรือเคเบิ้ลเราเอาติดตัวมาไม่ได้
ยุคนี้เป็นยุคคนรุ่นใหม่เป็นยุคเคลื่อนไหว
ต่อไปเรามีเครื่องรับที่เป็นทีวีในตัวเครื่องเล็กหรือแท็บเล็ต
เราก็ดูทีวีดิจิทัลได้ทุกที่อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ
ส่วนเนื้อหาสาระเนี่ยเรามีทั้งช่องข่าวช่องกีฬาลิขสิทธิ์กีฬา
หลายอย่างที่ปกติต้องจ่ายเงินดูตอนนี้ก็เป็นฟรีทีวี
สิ้นเดือนมกราคมที่ร้อยเอ็ด สิ้นเดือนพฤษภาคมที่อุบลราชธานี
ตามด้วยช่อง ห้า ช่อง เก้า และช่อง สิบเอ็ด จะยุติระบบอนาล็อกในปี
ส่วนกรณีช่อง สาม และช่อง เจ็ด ที่ยังไม่ส่งแผนการยุติอนาล็อกนั้น
ต้องหารือกันทั้งเอกชนและเจ้าของสัมปทาน และอาจจะต้องเดินหน้าให้เป็นวาระแห่งชาติ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ต้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนต่อไปครับเรื่องของการเปลี่ยนผ่านแต่ว่าก็เกิดประโยชน์กับผู้ชมอย่างแน่นอน ตอนนี้ก็เร่งเรียงช่องเหมือนกันทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ